ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้

ก็ดูสิคะว่าดิฉันจะเล่าข่าวของใคร
คู่รักสุดทรหดแห่งยุค
พี่เสกโลโซและภรรยายืนหนึ่ง
หนึ่งเดียวเท่านั้นพี่การวิพากรค่ะ
วันก่อนนะคะพี่การโพสต์ภาพรักหวานชื่นลงในเฟซบุ๊กเลย
พร้อมกับอวดโอ้โห

แล้วไปดูแคปชั่นของพี่การกันซะหน่อย
การคิดว่าการเนี่ยจะไม่ได้ของขวัญจากเธออีกแล้ว
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เรามีกันและกันดังเดิม
การจะไม่มีวันจากเธอไปไหนแม้เสี้ยววินาที
ของขวัญล้ำค่ามรกฏสิบกรัฐ
เพชรรวมสามกรัฐตามเดือนเกิดการ
คุณตาต้องลุกไวนะคะ
จะได้ให้วันเกิดยายทุกปี
เราจะอยู่ด้วยกันและตายพร้อมกันนะคะ
รักคุณตาที่สุดของหัวใจ

พอโพสต์จบป๊าบแฟนนี่รีบขอเพลงเลยนะ

ขอเพลงหน่อยแต่ดิฉันว่าเพลงนี้เหมาะกว่า
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน๑๔

สอบถามผ่านแชทไลน์พิการกันไปเลยนะคะ

วันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าจะซื้อให้

ก็เลยให้ร้านเพชรเยาวราชมาขายให้ถึงที่บ้านเลย
แต่แหมพี่กันบอกโอ๊ยไม่ขอบอกมูลค่าก็แล้วกันเนาะ
พี่การเล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่า
เสกเนี่ยรักแซนวิชผูกพันกับอีฟ
แต่เราคงหมดรักเหลือแต่ความห่วงใยในฐานะเพื่อน
แต่ทุกอย่างมันพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะยังไง
เราทั้งคู่ก็ขาดกันไม่ได้
ส่วนเรื่องคดีความของพี่เสกนะ

รอให้ทนายความของครอบครัวจัดการต่อไป
พี่เสกเองก็เครียดมากแล้ว
ได้แต่ให้กำลังใจกันและกัน
แต่อีกเรื่องที่พี่การจะต้องสะสางหลังโควิดคือ
จะฟ้องถอดถอนชื่อเสกรับรองบุตรของแซนวิช

เหมือนเสกโดนหลอกมาโดยตลอดเลยค่ะ

มหากราบเรื่องราวความรักครอบครัวของพี่เสกเนี่ย
มันอาจจะจบลงแล้วก็ได้

เอาล่ะค่ะพี่คะหนูเห็นครอบครัวพี่มีความสุข